พาไปที่อุดรธานีค่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพนี้นะคะ
เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่ผู้ใหญ่บ้านจิตอาสา
ช่วยกันล้อมจับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้คลุ้มคลั่ง
ครับมีอาวุธด้วยแล้วก็อลวาดพยายามจะทำร้ายร่างกายชาวบ้าน
ชาวบ้านเขาไม่ได้หลับได้นอนกว่าจะจับได้เนี่ยตีสี่กว่า
แต่ผู้ชายคนนี้ยังแรงเยอะอยู่เลยนะตีสี่กว่าจะตีห้าอยู่แล้ว

เมายาบ้าครับ อันเอามีดออก
แต่คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่ามีจังหวะหนึ่งคล้ายกับเจ้าหน้าที่
จริงแล้วเป็นการเตะ เอาอาวุธออกจากมือเขา นี่นะครับ

ใช่คือเตะให้อาวุธมันออกไปให้อาวุธไปไกล
ผู้ชายคนนี้นะคะนายสง่าอายุสามสิบห้าค่ะ
ถูกรวบตัวนำขึ้นรถไปไปสพบ้านดุง
จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็คือเพิ่งออกมาจากคุก
เสพยาบ้าจนหลอนใช้มีดใช้หนังสติ๊ก
ไล่ยิงชาวบ้านมาหลายวันแล้วด้วยนะคะ
ทำร้ายพ่อแท้ของตัวเองด้วยค่ะ

ไปคุยกับคนที่ไปจับหนุ่มคลั่งคนนี้

แวนไว้ที่ประตูหน้าบ้านก็ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
ในบ้านข้าวของเครื่องใช้ก็อยู่ด้านใน

ผู้ชายคนนี้คนในครอบครัวยังไม่กล้าอยู่ด้วยเลยค่ะ

นายสง่าคนนี้เคยถูกเอาตัวไปบำบัดนะ

แต่พอออกมาก็เสพยาอีก

วันดีคืนดีถือมีดไปไล่ฟันชาวบ้าน

ชาวบ้านทนไม่ไหวขอความช่วยเหลือไป
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับกู้ภัยก็พยายามจะช่วยนะคะ

โทรแจ้งตำรวจก็ด้วยอะไรด้วย

กว่าจะจับได้ตีสี่กว่ากับตีห้าค่ะ
เพิ่นอยู่บ้านหลังนี้ผู้เดียวแม่นบ่ครับ ครับอยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวกับกวนให้บ้าน ครับ
เพราะว่าผู้ผู้ที่แบกมันแบกมีด
ไปหาเพิ่นนี่พ่อใหญ่หน่วยนี่เพิ่นเอาเรื่อง เพิ่นสิเอาขอหาบุกรุกเขาเจ้าก็ได้เฮ็ดคดีให้

ตำรวจเลยพามาเอาตัวอยู่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลว่าเอาไปให้บ่ได้

เราไปคุยกับเพื่อนบ้านแถวนั้นนะฮะ
บอกว่าโอ้โหนายสง่านี่เวลาหลอน
แบบถึงขั้นบางคนเคยถูกเอามีดไล่ฟันมาแล้ว ค่ะ

เขาชอบพึ่มพำคนเดียวพูดถึงแฟนเก่าที่เลิกกันไป

แล้วมันแม่คือบ้านแถวนั้นน่ะ
เขาจะมีอยู่คนนึงเป็นเพื่อนบ้านเนี่ย
เขาชื่อเดียวกับแฟนเก่านายสง่า
พอเขาเอ่ยชื่อนี้ขึ้นมาเอ้าสง่าก็

ค่ะ เอาผู้เดียวแล้วก็แล้วก็คือยังเขามีปลูก
ฝังเขาในจิตในใจเขา

ลูกหลานสีแลนน้ำถนน
ทางสิครับบ่กล้าครับบ่กล้าแล่นครับ

เหลือเดี๋ยวให้ขยายผลแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป
แต่ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นก็ต้องเอาไปบำบัดก่อน